เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณผู้ชมเรียกร้องมา

ตลกอ๊อกอักอ๊อกอักอ๊อกอัก

เป็นช่วงของตลอดข่าวขำ
วันนี้รวบรวมเรื่องราวของการแข่งขันการกิน

สายกินพลาดไม่ได้ติดตามได้ในช่วงของ

ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
มาพร้อมข่าวสนุกสนุกสไตล์โป้งชึ่ง

เอาให้จุกกันไปข้างหนึ่งเลยล่ะครับ
เริ่มกันที่งานแข่งขันกินสับปะรด

ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องผลไม้

เขากินสับปะรดกันทั้งลูกแบบนี้ล่ะครับแม่
ไม่แบ่งชิ้นให้เสียเวลา

ปกตินี่ก็เสียวฟันจะแย่อยู่แล้ว
นี่ต้องมากินกันทั้งลูกแม่

เขาจริงล่ะครับเนี่ย

เหมือนน่องไก่ยังไงอย่างนั้นล่ะ
ไม่รู้วันนี้จะกินหมดกันไหมล่ะครับเนี่ย
ส่วนพ่อคนนี้เขาก็ใช้เทคนิคพิเศษ

ไม่รู้ว่าแบบนี้เนี่ยหายใจออกไหมล่ะครับพ่อ

และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะก็

ดุลควันไฟ
มากันที่จังหวัดกำแพงเพชรกันบ้าง

มีเทศกาลกินกุ้งกล้ามกราม

แกะกุ้งเนี่ยยากกว่าเยอะครับ

ไม่รู้ว่าตั้งใจมาแข่งกินกันจริงหรือเปล่านะ
ดูชิวแต่คงไม่ใช่กับพี่เสื้อ
ลืองคนนี้ล่ะครับเพราะกินไปลุกขึ้น
ไปไม่รู้ว่าเป็นเทคนิคใน
กุ้งลงท้องไปไวหรือกินจนนั่งไม่ไหวแล้ว
ล่ะครับเนี่ย

ท่านคุณด้วยเต้นด้วยกินด้วยเป็นไงฝั่งนี้เป็นไงครับ ไม่รู้

หรือคนกินจะฟินกว่ากันล่ะครับ

แต่ทุกอย่างต้องหลบไปเมื่อเจอกับการแข่งกินส้มตำถาด
ที่จังหวัดราชบุรีแบบนี้
การกินส้มตำที่ถูกวิธีมันต้องใช้มือครับ

เอาให้แสบปากแสบจมูกกันไปข้างหนึ่งแบบนี้
แม้กระทั่งฝรั่งคนนี้ก็ยังขอแวะมาแข่งกินส้มตำถาดก่อนกลับประเทศ
เป็นจังแซ่บแท้นอ La la la.
ส่วนลุงเสื้อดำคนนี้มาแรงแซงทางโค้ง

ก็ใส่ไม่ยั้งสดไม่เกรงใจถาดแบบนี้ก็แหม
เขาได้เปรียบยังไงล่ะครับก็ดูฟันเขาสิ
ไม่มีเขื่อนมากั้นให้เป็นอุปสรรคยังไงอย่างนั้นล่ะครับ
นี่ถ้าทานกินได้สงสัยคุณลุงคงจะกลืนลงไปด้วยแล้วล่ะครับ
แหลมแหลมแหลมเลย กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บ